ชาย ฉันคิดถึงพี่ชายมากเลย
ช่วงนี้เมืองไทยหิมะไม่ตกมานานแล้ว
ฉันอยากบินไปเที่ยวเกาหลีกับพี่ชาย

เดี๋ยวพี่จะออกค่าตั๋วเครื่องบินให้น้องสาวเอง
และนอกจากนั้นพี่จะพาน้องสาวไปเก็บเหนียงและลอยตีนกา
พี่ชายพี่ชายสัญญามาก่อนนะคะ
ว่าจะพาหญิงไปถลกหนังหน้า
แล้วกลับมาน้องจะสวยที่สุดกว่าใครในประเทศไทย
พี่สัญญาน้องสาวคนสวยของพี่โอปะฮันยองแดจังกึม
บอกได้เลยว่ากลับมาเธอจะสวยเหนือใครในโลกนี้
พี่ชาย พี่ชายฉันมีน้ำใจ

เจ๊บ้าแน่เลยไป เอ้า มึงไม่เห็นเลยนั่งพูดอยู่คนเดียวอะ เนี่ย จ้า ถามก่อนเจ๊อาจจะไม่ได้บ้าก็ได้
เขามีจินตนาการ ทำอะไรอะ

เกลียดตรงแอนี่แหละแออะไรเยอะแยะ อุ้ยจะตกใจ เจ๊

เมื่อไหร่เนี่ย คนหรือจอมปลวกตกใจหมดเลยเมื่อกี้เล่นอะไร เมื่อกี้เจ๊เล่นอะไรอะ อ่า เมื่อกี้ซ้อมอยู่ ต้องบอกเขาเลย ซ้อมอะไรอะ ซ้อมอยู่ก็เดี๋ยวแฟ

เกาหลัง เฮ้ย แล้วเจ๊ทำงี้เพื่ออะไร ก็ซ้อมไว้ก่อนคุยซ้อมคุยไงพี่ชาย พี่ชาย อ๋อเขาชื่อคังโฮดง แล้วเขาชื่ออะไรอะ เจ๊เพอเจอร์ คังโฮดงเป็นแฟนเจ๊เหรอ รั่วปะเนี่ย ทำไมอะ ใช่ ไม่

หรอกหน้าใหญ่ๆเลยคังโฮดงแต่ว่าเฮ้ยอยากมีชื่อเกาหลีกันปะ โอ้ยเจ๊ อยากมีมากเลย เดี๋ยวตอนเข้ามาเราจะได้บอกเอ้ย

ที่อื่นเราไม่ต้องนอนหรอกมันยุงเยอะ
มีมุ้ง แล้วอย่างนักคอมแล้วอย่างนักคอมชื่ออะไร ต้องแซ่ปาร์ค ปาร์คปาร์คอะไร อย่างนี้ต้อง ปาร์คโบวาน ปาร์คโบวานแปลเป็นไทย เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน ไม่เอาดิเจ๊เอาดีๆหน่อย เขามีลูกสุดท้าย หรืออีกชื่อหนึ่ง มัตตาสัง
ตาสัง มัตตาสัง มัตตาสัง ฮะ แปลเป็นไทย เฮ้ย อีเจ๊ ก็เป็น
เบาหวานแล้วอะ ไม่เอายังไม่ตาย บ้าเลย นี่พี่บอลก็มีต้องชื่อนี้ ปักน้ำโพ อยู่นครสวรรค์ปากน้ำโพ อะไรอะ แปลเป็นไทย นี่เจ๊จะไม่ได้หาปลาอยู่นั่น ทำไมเจ๊ต้องอยากให้มีชื่อเกาหลงเกาหลี ก็เดี๋ยวหนุ่ม
หลีมาเราก็ต้องแบบมีชื่อเกาหลีไปต้อนรับเขาเวลาแนะนำ
อย่างเงี้ยถ้าชื่อไทยเรียกยากนเบิร์ตอย่างเงี้ยเรียกยากนครอย่างเงี้ย

เราก็พาเขาไปกินอะไรดีอะ อาหารไทย

ชาติแบบมันเผ็ดปุ้ยเผ็ดปุ้ย อาหารเกาหลีดีกว่า เขาจะได้รู้ว่าบ้านเราเนี่ยแบบว่าก็มีอาหารเกาหลีอร่อย โอ้ อาหารเกาหลี
จิ หมูกระทะไหม หมูบ้าหมูกระทะน้ำมันอาหารไทย เขาก็เขียนอยู่ว่าเนื้อย่างเกาหลี ฉันจะไปทางไหนดีเหรอคะคุณอา เอ้า ก็ไปหากินดิร้านในเมืองไทยตั้งเยอะตั้งแยะ เออ ร้านอะไรอร่อย เยอะแยะ ซูกิชิ ซูกิ เฮ้ยพอซูกิชิฉันเคยไปกินนะเจ๊ร้านนี้นะของเยอะแยะเลยนะเจ๊นะ ซูกิชิเนี่ยเวลานั่งกินอะเออ ฮะ ซูกิชิ โอ้

เฮ้ย ไม่ใช่ เมนูสิ

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารซูกิชิสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดหนึ่ง
ต๊อกโบกิอบชีสรสเผ็ดสไตล์เกาหลี
ไก่เผ็ดเปรี้ยวหวานสไตล์เกาหลี ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้า เฟซบุ๊ก แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคาและกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
ถั่งเช่าสกัดในรูปแบบกาแฟชงดื่ม

โทรมาตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โทร
หลังจากเมื่อวันนี้คุณสไปร์ขอเข้ามาท้าดวนราคา
หวัง คว้าเงินแสน แกง ป่วนของ เรา ดีที่สุดและของ จำเป็น และ สำคั
ก็เตรียมจัดคำถามข้อแรกให้แบบเต็มที่
แล้วคำถามข้อแรกของคุณสปายจะเป็นอะไร
วันนี้ไปดูกันต่อเลยครับ

ถ้าพี่ทายอะไรแล้วไม่แม่นนะ

ไอ้น้อง ตอนเองจะนอนเนี่ย

ไอ้บ้า

ใช่ใช่ อย่าลองของเดี๋ยวของเข้าตัวพอชะลอ

บ้าที่แดก เฮ้ย บ้านผมกินได้พี่ เอา

และที่เองโทรมาเนี่ยเองมีอะไรจะปรึกษาพี่

เอาพี่คือ ผมควบคุมตัวเอง

เหมือนกูไม่ได้เก่งเลย มึงมาเป็นงูเลยฉกพับฉกพับ เหมือนควบคุมอะไรไม่ได้เลยพี่

มันเป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปไม่ได้

ครูตีก็โดน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผี แล้วพี่ตีผีเข้าเหรอ

ไม่รู้ตัวว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่าล่ะ

แล้วผีกวนโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ผีไทยแน่นอน ฮะ

ผีฝรั่งรู้จักไหมผีฝรั่งอะ เฮ้ย
เก่งผีเข้าแล้วจะเก่ง ผีเข้า ฮะ

ปิดคอก

ท่านดูดเลือดเหรอ ถูกต้องชอบดูด
ต้องทำไม

กระทำกระโถนกระเทียม เฟี้ยงหัว

กระเทียมนี่ช่วยได้แล้วนี่คือ
อ๋อแต่ไม่รู้จะปราบได้เพราะกระเทียมผสมน้อย

โอ้ผงกระเทียม

แต่ของผมเนี่ย เนยกระเทียมสำหรับทาขนมปัง นี่อะไร
อันเนี้ยเอาไปเลยไล่ผีฝรั่งได้ด้วยกินได้ด้วย

ที่สำคัญราคาไม่แพง เฮ้ย

มะเขือเทศผสมกระเทียมและโหระพา ค่ะ

ถูกมากคุณสเปซ สไปซ์
กระเทียมป่น ห้าสิบ

เนยกระเทียมและสมุนไพร
อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม

ผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้ค่ะมีส่วนผสมของกระเทียมค่ะ

Tôi cũng ngày đềค่ะ
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งค่ะมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ดูให้ดีค่ะว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้ที่มีกระเทียมผสมอยู่ข้างใน

พรีโก้พาสต้าง่วนศูนย์กระเทียมป่นหรือว่าอารารี่ค่ะ

เอาละค่ะอะไรถูกสุดคะคุณสไปร์
ปกติผมไม่ค่อยทานพวกอาหารกระป๋องนะฮะ

เพราะว่าน้ำกรัมเขาน้อยสุดเลยนะคะ

มะเขือเทศผสมกระเทียมและโหระพา

ราคาอยู่ที่ หกสิบสี่

เหลือที่อารารี่ค่ะผลิตภัณ

ห้าสิบเก้าบาท และราวลี่อยู่ที่ ราคา แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า แพง โอ้ เจ็ดสิบเก้า บาท คุณพี่ค่ะราวลี่แพงสุดเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นเนยกระเทียมและก็สมุนไพรนะคะ
ความจริงน่าจะถูก
และง่วนศูนย์ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกที่สุดค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เอาละค่ะนี่คือ

โอ้ อ่านะฮะ

คุดกวน ต้องกินให้หมดก่อนจะหลับ
นะอันนั้นอะไรฮะ

แต่ว่าเป็นกระท้อนยี
ไม่รังเกียจเขาสิคะเขาเป็นแขกรับเชิญ

อันนี้สองร้อยกรัมฮะ
ราคาไม่แพง

คุณสปายคนรุ่นใหม่ไม่รู้เคยทานอะไรพวกนี้หรือเปล่า

มูลค่า สี่พัน บาท ผลิตภัณฑ์จาก My Choice ทั้ง สาม
แล้วตอนนี้ขอพักให้คุณสไปร์ได้ตัดสินใจช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อครับ